ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่ไม่ต้องอาศัยความสามารถพิเศษใด

รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
เกมต่อชีวิต

รายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต

เกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับเมื่อเสาหลักของบ้าน
เป็นชายวัยหกสิบปีที่ยังมีภาระเลี้ยงดูลูกและหลานที่ยังดูแลตัวเองไม่ได้
ถึงเสาหลักจะคลอนแคลนเพียงใด
แต่ก็ต้องห้ามล้มเด็ดขาดครับ
เพราะการล้มเพียงคนเดียวอาจทำให้หกชีวิตในบ้าน ล้มไปตามตามกันไปชมเรื่องราวชีวิตครับ
ผมสองคนตายายกอดคอกันสู้ชีวิตมานี่ สามสิบกว่าปีแล้ว
ทำงานทุกอย่างสารพัดใครจ้างอะไรผมก็เอาหมด
แม้แต่เก็บกวาดตามถนนหนทางผมก็เอาหมดทุกอย่าง
เพื่อหาเงินมาเลี้ยงหลานสามคน ให้เขาเรียนสูงๆเพราะโตมาเขาจะไม่ลำบากเหมือนตากับยาย
ลูกสาวของผมเป็นโรคซึมเศร้า เขาช่วยเหลือตัวเองอะไรไม่ได้เลย
ผมสองคนตายาย จะเก็บจะป่วยแค่ไหน ก็ต้องกัดฟันสู้ เพื่อลูกเพื่อหลาน
ช่วยด้วยช่วยด้วยคนเป็นลม ยายเป็นลม ช่วยด้วย ยาย
ผมซื่ออุดอายุได้หกสิบปีทุกวันนี้ไปรับจ้างตัดอ้อยเขา
มัดละสองบาทสิบลำต่อหนึ่งมัด บางวันก็ได้ร้อยห้าสิบมัดหรือร้อยยี่
วันไหนเขาจ้างเขาจ้างที่ไหนก็พากันไปไปกับแฟนสองคน
เวลาไม่มีอ้อยตัดผมก็ไปหาเก็บของเก่าตามถนนหนทาง
เก็บของเก่าไปขายรายได้มันก็ไม่ดีเท่าไหร่
อย่างมากมันก็ได้แค่เจ็ดสิบแปดสิบบาทแค่นั้นแหละต่อวัน
ตลอดสามสิบกว่าปีที่อยู่ด้วยกันมาไม่ว่าไปทำงานที่ไหน
ยายไรเขาก็ไปกับผมทุกที่แต่ก่อนเขาก็แข็งแรงดีอยู่
แต่ทุกวันนี้แต่ผ่าตัดมานี้เขาก็ไม่แข็งแรงเท่าไหร่
ฉันชื่อหนูไรทองเกิดอายุห้าสิบปี มีอยู่วัน
ปวดท้องนอนปวดท้องทั้งคืน
ตื่นเช้ามาก็เลยก็บอกตาวุฒิว่า ตาวุฒิฉันไม่ไหวแล้ว
ปวดท้องก็เลยไปหาหมอเขาก็บอกว่าไส้ติ่งแตกแล้ว
ก็เลยได้ผ่าตัดตอนนั้นเลย
เขาบอกว่าพากันทำอะไรอยู่นี่คนมันใกล้จะตายแล้วนี่
ถ้าไม่มาอีกประมาณสองสามนาทีมาไม่ถึงตายแน่
อย่างนั้นพวกน้องเจ้าก็ทำมาก
มันก็คิดก็ห่วงเหมือนกันบางครั้งนะห่วงแฟนผม
ผมก็บอกเขาอยู่ว่าไม่ให้เขาไปเขาก็จะไป
เพราะว่ามันได้ช่วยแรงกัน ทำการทำงาน
ตาวุฒิบอกว่าจะไปไหวไหมไม่ต้องไปหรอก
แต่หนูก็ต้องไปนะเพราะว่ามาดูสภาพ
แล้ว หลานจะไม่มีตังค์ไปโรงเรียน
ส่วนยุ้ยลูกสาวผมนี้เขาก็ไม่ค่อยสมประกอบเท่าไหร่
อาการเขากลัวง่ายตกใจง่ายแล้วเป็นไม่ค่อยรู้เรื่อง
เริ่มแรกมาจากคลอดลูกเสร็จประมาณเดือนกว่านี่แหละ
เขาก็เริ่มออกอาการหรือเขาจะคิดถึงแฟนเขาช่วงนั้นก็ไม่รู้เหมือนกัน
เพราะว่าแฟนเขาไม่มาหาเลยช่วงนั้น
เขาอยู่เขาก็หายออกจากบ้านไปถามใครก็ไม่รู้

ยุ้ยอยู่ไหน ยุ้ยอยู่ไหน
ทำอะไรอยู่ที่นี่ ไปลูกไปกลับ บ้านไป ยุ้ย

ดูแลเขาตลอดเพราะว่าเขาไม่ค่อยปกติเท่าไหร่
ทุกวันนี้พูดอะไรเขาก็ฟังเขาก็ไม่ค่อยดื้อเท่าไหร่

หลานสองคนก็กาฟิลกับน้องวิว
ส่วนดินหลานของผมเป็นลูกของลูกชายผมเนี่ย
ผมก็เลี้ยงมาตั้งแต่เด็กนู้นเนี่ย
พ่อแม่เขาแยกทางกันตั้งแต่ดินในเดือนกว่าๆนู่น
พ่อของเขาก็ไปรับจ้างขับรถอยู่ที่สมุทรสาคร
หนูชื่อเด็กหญิงอลิสาทองเกิด ชื่อเล่นชื่อลิ้น
เรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองโรงเรียนบ้านหนองม่วงค่ะ
ได้เกรด สามจุดห้า ถึงเกรดสี่ค่ะ
จะมีทุน นักเรียนเรียนดี นักเรียนดีเด่นค่ะ ได้ทุกเทอมค่ะ
อยากให้หลานอยากให้น้องลินนี่เรียนสูงได้ทำงานดี

ปู่กับย่าตกตะกรรมลำบากมามากพอแล้ว
ปู่กับย่าหนูก็ผูกพันมากเลยค่ะถึงขนาดเรียกพ่อกับแม่ค่ะ
เพราะว่าท่านก็เลี้ยงหนูมาตั้งแต่เด็ก
พ่อกับแม่หนูก็แยกทางกันตั้งแต่หนูเกิดนั่นแหละค่ะ
พ่อกับแม่หนูอะหนูก็คิดถึงเขามากๆเลยค่ะ
เวลาหนูคิดถึงพ่อหนูก็จะโทรหาพ่อค่ะ
แต่ว่าแม่หนูก็ติดต่อเขาไม่ได้ค่ะ
อยากมีแม่เหมือนเพื่อนเขาค่ะแบบ เวลาไปโรงเรียน คือพ่อแม่เขาก็ไปส่งเงี้ย
หนูก็เห็นเพื่อนเขาแบบบางคนแม่เขาก็ไปส่งบ้าง
แต่ว่าคือหนูก็ต้องไปเองค่ะ
หนูเห็นปู่กับย่าทำงานหนัก
หนูเคยขอท่านไปด้วยค่ะแต่ว่าท่านก็ไม่ให้ไป
เพราะว่าถ้าหนูไปก็จะไม่มีคนดูพี่ยุ้ยแล้วก็น้องอีกสองคนค่ะ
ความฝันของหนูคือหนูอยากเรียนจบสูงๆมีงานทำดีๆค่ะ
ไม่อยากให้แกทำอะไร หนักค่ะเป็นห่วงแก
อยากให้แกอยู่ด้วยไปนานๆค่ะอยากให้แก อยู่ดูความสำเร็จของหนู
ในความฝันของหนูที่หนูจะทำ
รักมากมากแบบ อะไรก็ทดแทนไม่ได้
ถ้าผมและกับแฟนผมเป็นอะไรไปลูกหลานผมจะอยู่ยังไง
เรื่องนี้ผมห่วงมากที่สุดเลย ถ้ามีเงินสักก้อนก็จะเก็บไว้ฝากไว้
เรามันอายุมากแล้วเก็บไว้ให้ลูกให้หลาน

คู่ชีวิตก็เจ็บออดแอด
ความรู้สึกของหัวหน้าครอบครัวคนนี้ครับ
กดดันไม่ต่างไปกับต้นไม้ที่ขาดน้ำ

ครอบครัวของตาอู๊ดอยู่ที่นี่แหละครับ
สวัสดีครับยายสวัสดีครับ

มีลูกสองคน นี่ก็คือน้องหลินเป็นลูกของพ่อแจ๊ค ครับผม
ก็คือลูกชายคนโตของตาอู๊ดนะครับ
ส่วนน้องวิวแล้วก็กาฟิลนี่ก็คือ ลูกของน้องยุ้ย

เขาขับรถรับจ้างอยู่สมุทรสาคร
ก็นานนานกลับบ้านที ตาอู๊ดตื่นเช้าขึ้นมา เวลาลืมตาขึ้นมาปั๊บ ตาคิดอะไร ครับผม
คิดมากที่สุดก็คือเรื่องครอบครัว
เพราะว่าเราไม่มีอะไรเราเป็นคนโจร
แล้วก็ห่วงลูกผมก็ไม่สมประกอบ
ยุ้ยเขาช่วยเหลือตัวเองก็ไม่ได้
ไหนก็หลานอีกทั้งสองสามคน
ผมนี่ลำบากมาก
คิดมาก ห่วงลูกห่วงหลาน

เขาสติไม่ค่อยดี
กลัวกลัว ตกใจง่าย

เขาก็จะไปเลยทีนี้ตามเอา
สาเหตุมันเกิดจากอะไรอะครับตาอู๊ด
อยู่อำเภอหลานช้างสุพรรณ
ไปตามเขาเอามาว่าจะเอามาคลอดอยู่ที่บ้านอุบล
ทีนี้แฟนเขาก็ไม่มาด้วย

แล้วจนปัจจุบันนี้กาฟิลได้เคยเห็นหน้าพ่อเขาไหมครับ

แล้วพ่อได้พาน้องไปหาหมอไหม?

แล้วหมอบอกว่าไงบ้างโอกาสจะหายมีไหม
หมอไม่เคยได้บอกเลย
แต่ผมขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จงคุ้มครอง

หายมาเป็นคนดีเหมือนเดิม
พอได้ทำงานช่วยพ่อแม่
พอกาฟิลเริ่มโตขึ้นมาหน่อยเนี่ย
แต่อาการน้องก็เริ่มจะดีขึ้นใช่ไหม?

ครับเขาก็จะดีพักระยะหนึ่งดีขึ้นมาอยู่

ก็คือมีผู้ชายอีกคนนึงเข้ามา

มันเหมือนกับคนที่ขาดกำลังใจ
เมื่อมีคนคนหนึ่งเข้ามาให้กำลังใจกับน้อง
ยุ้ยก็ตัดสินใจใช้ชีวิตอยู่กินกับเขา

แล้วอยู่ด้วยกันนานแค่ไหนครับพ่อ
อยู่ด้วยกันยังไม่ถึงปีเลย

นี่ก็เลยเป็นเวรซ้ำกรรมซัด
จริงทำให้ยุ้ยที่อาการกำเริบหนักใช่ไหมพ่อ

จนกระทั่งที่บ้านเนี่ยไม่มีเงินที่จะไปต่อยา
ที่จะไปซื้อยามารักษาให้น้องยุ้ยกินต่อเนื่อง
แต่นี่อาการมันก็เลยกำเลิบขึ้น

แต่ถ้าเกิดว่ากินเยอะเกินไปเนี่ย
มันมีอาการเป็นยังไงครับ?

เห็นบอกว่ากินแล้วก็จะง่วงก็จะนอน
นอนตานี่ลอยอยู่อย่างนั้นเนี่ย

ตั้งแต่ผ่าไส้ติ่งมาก็ไม่แข็งไม่ค่อยแข็งแรงค่ะ
ตอนเย็นมาสี่ห้าโมงจะปวดหัว

ผู้หญิงคนนี้นะครับเกือบตายมาแล้วนอนปวดท้องข้ามวันข้ามคืน
จ้ะ ครับ ไส้ติ่งแตก แล้วก็ไม่ได้ไปหาหมอนอน จ้ะ
เก็บความอดทนไว้อย่างนั้น ทำไมเกิดอะไรขึ้นครับยายวันนั้น
ไม่มีตังค์ค่ะ จะเหมารถเขาก็ไม่มีตังค์
ตื่นเช้ามาถึงได้ไป ก็เลยต้องนอนทนปวดอยู่อย่างนั้น จ้ะ
มันปวดมากขนาดไหนครับยาย ปวดมากจน

ตาก็ไม่รู้มารู้ว่าตอนเช้าเหรอฮะ ตอนเย็นก็พอจะรู้อยู่ ว่าเขา
แต่ขับว่าเขาป่วยแต่มันไปไหนไม่ได้เพราะว่าเราไม่มีรถ
ประมาณสามทุ่มกว่านี่แหละก็เลยไปยืมตังค์
กับญาติญาติเขาไว้ อืม
เผื่อไปหาหมอตอนเช้า ต้องอดทนถึงเช้า
ไม่งั้นก็ไม่ได้ เพราะว่าเราไม่มีรถไป
ถ้าจะเหมาเขาอย่างนี้มันก็ไปไม่ได้ไม่มีตังค์
หมอบอกว่ายังไงหมอช่วยชีวิตไว้แล้วหมอพูดว่าไง

อีกสามนาทีตายจ้ะ

ยายก็ทำงานหนักไม่ค่อยจะไหวแล้วใช่ไหมฮะผมเห็นในเรื่องราวชีวิตนั่นคือ
ไปตัดอ้อยเหรอจ้ะเป็นลมฟุบไปเลยจ้ะ
ทำไมไม่พักอยู่บ้านล่ะครับทำไมยังต้องออกไปช่วยตา
ก็ไปก็พอได้ค่าแรงช่วยกันค่ะถ้าไปคนเดียวก็ไม่พอกิน
ตาบอกว่าตารู้สึกผิดมาก ที่พายายไลมาลำบากด้วย
ยาย ยายรู้สึกอย่างนั้นไหม ไม่รู้สึกค่ะ
ก็อยากอยู่ช่วยแกค่ะไม่คิดว่าลำบาก
ก็อยู่ด้วยกันมาสามสิบกว่าปี
มาถึงน้องลินบ้างลูก เจอพ่อบ่อยไหมลูก
พ่อจะมาหาช่วงเทศกาลค่ะ ปีหนึ่งครั้งหนึ่งสองครั้งอย่างเงี้ยค่ะ
เวลาพ่อมาถึงเห็นหน้าพ่อแล้วหนูรู้สึกยังไงลูก ดีใจค่ะเพราะว่า

คิดถึงพ่อค่ะนานทีจะได้เจอค่ะ
ผู้ใหญ่บางทีแล้วเขามีความจำเป็นไม่ว่าจะเป็นพ่อหรือแม่ก็ดีนะลูกนะ
จริงแล้วเนี่ยนี่ก็คือพ่อแม่ของเราเหมือนกัน
แต่ลุงชื่นใจอยู่อย่างหนึ่งที่ลินเป็นเด็กดีมากเลย เรียนก็เรียนดีด้วย
เรียนได้เกรดอะไรเอ่ย สามจุดห้าถึงเกรดสี่ค่ะ
เรียนได้ทุนด้วยได้มากี่ปีแล้ว ได้มา หลายปีแล้วค่ะ
ตั้งแต่ปสี่ปห้าจนถึงทุกวันนี้ค่ะ หนูสอบได้หรือว่าไปขอทางโรงเรียนด้วย
เขาก็แบบนักเรียนดีเด่นเรียนดีอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ ได้เลย
เป็นความหวังของครอบครัว ตอนนี้อยู่บ้านทำอะไรบ้างอะลูก
ก็เลิกเรียนมาก็ดูน้องดูพี่ยุ้ยค่ะ ไม่ให้เด็กๆไปเล่นไกลอย่างเงี้ยค่ะ
อืม หนูรู้สึกเหนื่อยไปไหม กับด้วย ก็สน
วัยของเราวัยเท่านี้แล้วเราต้องเรียนด้วยต้องดูแลคนในบ้านด้วย
ไม่เหนื่อยค่ะ ถ้าเทียบกับปู่กับย่าหาเงินมาให้หนูเรียน
หนูยังเหนื่อยไม่ได้ครึ่งหนึ่งของท่านเลยค่ะ
ตอนนี้ที่บ้านของเราเกิดวิกฤตมากเลยนี่มันเรื่องอะไรครับตา
เงินทองค่าใช้จ่ายทุกอย่างเลยทั้งที่อยู่
อาศัยไม่มี เอาแล้วที่เราอยู่นี่คือบ้านของใคร?
มันที่ของน้องสาวเขา อยู่ที่ข้างเหล้า ของ พ่อของเขานั่นแหละ
ข้างเล่าเขาเล่าข้าวเกาะลงมาอยู่
พอได้อยู่กัน ก็คือเกาะเอาไว้อย่างเงี้ยเหรอฮะ
มันก็ไม่ได้ปลูกกันเป็นบ้านแน่นหนา ไม่ใช่ ก่อลงมาทั้งข้าง
ได้อาศัยอยู่ พอได้อาศัยอยู่ ก็นี่ก็คือวิกฤตของบ้านหลังนี้นะครับ
เพราะว่าจริงแล้วเนี่ยถ้าสองคนตายายเนี่ยพูดกันจริงนะครับว่า
บางทีแล้วถ้าเกิดว่าล้มหายตายจากไปลูกหลานก็ลำบากแล้ว
ลำบากไม่มีที่อยู่เลย ครับ และโดยเฉพาะน้องยุ้ยด้วย
นะครับวันนี้ถ้าได้ทุนสักก้อนหนึ่งตาจะไปต่อลมหายใจ
ไปต่อชีวิตตรงช่วงไหนก่อนครับ คิดว่าจะเก็บไว้เพื่อให้รักษายุ้ย
ขอให้ยุ้ยเนี่ยหาย แล้วก็เอาไว้เพื่อ ให้ลูกหลานไปโรงเรียน
ให้ลูกหลานเรียนสูงสูง ผมเอาใจช่วยนะครับผมตากับยาย
เด็กนะลูกนะเป็นห่วงนะครับแล้วก็เอาใจช่วยและขอเป็นกำลังใจให้
คุณผู้ชมครับเสาหลัก ที่ต้องแบกน้ำหนักบ้านทั้งหลังมานานหลายปี
ย่อมมีวันที่ผุกร่อนและพังทลายลงมา เรามาช่วยกันเป็นกำลังใจให้
เสาหลักอายุหกสิบปีอย่างคุณตาอู๊ดนะครับ
ได้ผ่านวิกฤตชีวิตด้วยการตอบคำถามสี่ข้อ
จะสามารถคว้าทุนไปต่อชีวิตต่อลมหายใจสูงสุดได้หรือไม่
ในช่วงหน้ากับเกมต่อชีวิตครับ
จังหวัดอุบลราชธานีมีกี่อำเภอ จังหวัดอุบลมันใหญ่มาก
ยายก็คิดว่าเลขสูงสุดเลย ถ้าพร้อมแล้วยายไลเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ